ไปเล่นที่คลองระบายน้ำค่ะเด็กมากันล่ะหกเจ็ดคน

ปรากฏว่าหนึ่งในนั้นน้องเขาคงจะไปพันกับพวกกอวัชพืช

นี่ตอนที่เจ้าหน้าที่นะไปงมหา
แล้วท้ายที่สุดเจอร่างน้องโฟลกวัยสิบสามปี
นี่นักประดาน้ำมูลนิธิอุดรสว่างเมตตาธรรม
ก็ระดมค้นหาเด็กชายที่ศูนย์หายตอนที่ไปเล่นน้ำกับเพื่อน
ตรงนี้คือคลองระบายน้ำคุณผู้ชมดูมุมสูงนี่สิ
คลองระบายน้ำของอ่างเก็บน้ำบ้านจันทร์แล้วนั่นน่ะเห็นไหม
เห็นกอสวะเห็นเศษวัชพืชที่มันลอยอยู่ไหม
นี่แหละค่ะที่ทำให้น้องจมน้ำ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ซึ่งญาติจุดทูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สารปู่นาเคนนคราชที่ตั้งอยู่ริมอ่างเก็บน้ำบ้านจันทร์
อยากจะให้เปิดทางจะได้เจอร่างของน้องโฟลกวัยสิบสามปี
หากันอยู่ประมาณสองชั่วโมงเกือบทุ่มแล้วค่ะตอนนั้น
ชุดประดาน้ำเจอศพของน้องโฟลกจมอยู่หน้ารีสอร์ท
ห่างจากจุดที่น้องศูนย์หายไปเนี่ยประมาณสักหนึ่งกิโลค่ะ
แล้วเราไปคุยกับเพื่อนของน้องโฟลกเรียกว่าน้องเอ็มละกันอายุสิบเอ็ดปี
น้องเอ็มเล่าให้ฟังว่าพวกผมเนี่ยมากันเจ็ดคนแต่ลงเล่นน้ำกันเนี่ยแค่หก
ผมก็กระโดดน้ำแล้วก็ปล่อยให้มันไหลไปตามกระแสน้ำไปขึ้นที่ไม้กระดานอีกฝั่งหนึ่ง
เสร็จแล้วปุ๊บขึ้นฝั่งมาก็กระโดดลงไปปล่อยให้ไหลไปเล่นกันแบบนี้อยู่สามรอบ
รอบสุดท้ายโฟลกน่ะลอยคอไปติดตรงกอวัชพืช
หลังจากนั้นโฟลกก็จมหายไปเลย
พวกผมมาช่วยกันหาอยู่แต่ว่าน้ำมันแรงมาก
เพื่อนที่เขาอยู่บนฝั่งก็เลยไปตะโกนบอกให้ผู้ใหญ่มาช่วยหาโฟลกหน่อย
ทีนี้เราไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นน่ะนะคะ
คุณกาญจนาบอกว่าคุณกาญจนาน่ะ ขับรถไปส่งของที่ตลาด
เห็นแล้วแหละว่าเด็ก เล่นน้ำกัน
หลังจาก นั้นคุณ กาญจนากด กระจกลง แล้วฟังคุณกาญจนา เลยบอก เด็กๆว่า ยังไงคะ เปิดกระจกห้องนี่แหละลูกหลานเอ้ยอย่าพากันเลยได้น้ำมัน ไหลแห้งก็ขี่รถไก่เข้าไปซื่อๆไปบ่ถึงสามสิบนาทีกลับมา พอขี่รถปิกอัพมาหอดนี่ละมาหอดหมองข้อสะพานนี่เด็กน้อยได้แลนไก่สี่หาคนนี่ละนุ่งตะส่งขาสันเสียบ่นุ่งแลนแต่เลยเปิดกระ
น้ำให้ไหลแห้งก็ขี่รถไก่เข้าไปซื่อๆไปบ่ถึงสามสิบนาทีกลับมา เห็นมันก็จังพากันหาหยังกันนี่แหละก็บ่คิดว่าหยังก็
ตอนแรกอะคือขับผ่านมาเห็นยังบอกเด็กเลยอย่าเล่นน้ำมันไหลแรงแล้วหลังจากนั้นตอนขากลับเนี่ย
โอ้โหก็รู้เลยว่ามีเด็กจมน้ำนะคะ
ส่วนทางด้านตาของน้องโฟลกเนี่ย
คุณตาสุริยาบอกว่าหลานอยู่กับตากับยาย
พ่อแม่หลานทำงานอยู่เมืองนอกอยู่นิวซีแลนด์
ซึ่งคุณตาก็ออกไปทำงานแต่เช้าตอนค่ำ
ยายโทรมาบอกตาโฟลกจมน้ำ
ออกมาดูตรงนี้ยายบอกว่าโฟลกออกมาจากบ้าน

แล้วมารู้ว่าเกิดเหตุการณ์ก็เย็นค่ำแล้วค่ะ
บางสามโมงนั่นก็ไปกินเขาวครับไปกินเขาวอยู่บ้านอยู่ ยายมันโทรมาบอกคุณรักมาออกมาเลย มาหาหมูเลย พ่อแม่เด็กก็อยู่ประเทศนอกหมดแล้ว อ๋อไม่ได้บอก
อยู่ต่างประเทศ อยู่ประเทศอย่างครับ ครับ นิวซีแลนด์ คุณตาคุณยายก็เสียใจแหละ แล้วปู่ย่าของน้องนะ อยู่ที่อำเภอศรีบุญเรืองที่หนองบัวลำพู
ก็เดินทางมาค่ะแล้วก็มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณหลานกลับบ้าน

คุณผู้ชมคุณผู้ชมคะบรรยากาศหดหู่แล้วทุกคนก็ร้องไห้ใจจะขาด
คุณปู่ของน้องโฟลกเล่าให้ฟังว่าสี่โมงเย็น
คือพ่อของน้องโฟลกโทรมาจากต่างประเทศเลย

ไม่คิดเหมือนกันว่าหลานจะจมน้ำ
พอมาถึงก็รู้ว่าหลานเสียชีวิตแล้ว
ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าน้องโฟลกอาจจะกระโดดน้ำเล่นกับเพื่อน
แล้วหมดแรงเป็นตะคริวจมน้ำ
หรืออาจจะไปพันกับพวกเศษสวะกอตรงนั้นนะคะ
หลังจากชนะสูตรศพแล้วก็ได้มอบร่าง
เพื่อให้ญาตินำกลับไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปด้วยนะคะ